พันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทย
ล่าสุดนั้นถูกมิจฉาชีพ

นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมเลยกล่องสุ่ม

ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้ว่า
ดังกล่าวนั้นเป็นเพจปลอมนะครับ
ที่มีกลุ่มมิจฉาชีพสร้างขึ้น
เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
ถือเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแล้วก็จะ
ดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคล
ที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดนะครับ ต้องตามให้ได้นะพวก นี้นะจะได้เลิกทำซะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของมาดามแป้งที่โดนเดี๋ยวนี้ขายเสื้อขายรองเท้าอะไรเนี่ยก็ต้องระวัง อุปกรณ์กีฬาก็เห็นมีหลายคนโดนไปแล้วนะครับ สั่งเสื้อฟุตบอลไปพอส่งกลับมาเนี่ยเป็นเสื้อโปโลธรรมดาอะไรเงี้ยครับ เห็นหลายคนแล้วเขาก็ส่งกันใต้คอมเมนต์เยอะมากต้องระวังนะครับใช้ ครับ ครับ ครับ ครับ